คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็คิดตามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวนี้

คุณหมอตรวจไปตรวจมาพบว่าเธอตั้งคันอยู่

น้องบอกว่าเทพองค์เทพ
เป็นคนทำสืบไปสืบมา
เทพที่น้องพูดถึงก็คือพ่อเลี้ยง

แม่รู้เรื่องแม่ไม่เอาเรื่องเอาความ

เชื่อว่าที่ที่ทำเนี่ยเป็นองค์เทพไม่ใช่พ่อเลี้ยง

แล้วคนในครอบครัวนี้นับถือองค์เทพเป็นอย่างมาก

ไม่มีฮะโดยเฉพาะแม่ของเด็กไม่เอาผิด

จริงแล้วมันมีข้อมูลออกมาจากหลายฝั่งเหมือนกัน
สมาชิกอบตเองเคยได้ยินเสียง

ร้องต่อว่าพ่อทำไมพ่อทำกับหนูแบบนี้

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตอนแรกชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
แต่ชาวบ้านพยายามจะหาข้อมูลต่อจิ๊กซอกันไปมา

คนที่ล่วงละเมิด

มีพี่สาวกับน้องสาวก็คือเป็นพ่อเลี้ยง

เคยถูกพ่อเลี้ยงกระทำแบบนี้ตั้งแต่ม๕

คนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของเด็ก

แต่แม่เชื่อว่าเป็นการกระทำขององค์เทพ

แม่ก็เลยแบบไม่ได้ว่าอะไร

แต่ชาวบ้านงงว่าครอบครัวนี้เขาเป็นอะไรกันหมด
เออเอาไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อย วันหนึ่งได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันกับพ่อเขาก็บอกว่าพ่อก็พ่อไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนูหนูก็รักหนูก็นับถือพ่อแล้วทำไมพ่อถึงทำกับแคปอย่างนี้เขาก็ร้อง อยู่ที่ตรงหลังบ้านหลังครัวเห็นเขารักกันดีเนาะ
แต่ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่คิดเลย เห็นเขาอะไรไปไหนมาไหนก็ไปปกติ ไปเข้า อะไรครอบครูครอบอะไรเขาก็ไปบ่อย
รู้เห็นเขาไปก็เห็นไปบ่อย แต่เขาเชื่อเชื่อเชื่อนี่มากเขาเชื่อถือมาก เทพไสยศาสตร์เขาเนี่ย เชื่อ ถือมาก ทั้งผัวทั้ง เมียทั้งครอบครัวเลย เนี่ย เทพ เมีย เขาน่ะ เชื่อมาก ใช่ เทพเนี่ย เชื่อทั้งผัวทั้งเมียเลย อืมพอรู้ไหมว่าเป็นเทพอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ เรื่องความเชื่อเรื่ององค์เทพกับการกระทำ

ทางด้านของโรงพยาบาลแจ้งไปทาง
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว

ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มีการส่งไปก็คือนางสาวพัทธีราขุนชะ

เป็นรองสารวัตรสอบสวนของสพนหงษ์
ก็ไปสอบสวนหาผู้ที่กระทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมาย

แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าทุกข์ไปแจ้งข้อเก่าหาคนผิดเลยครับ

แต่ฝ่ายแม่ยังไม่แจ้งความ
ทีนี้นักข่าวไปถามป้าของน้องที่ตั้งคันตอนนี้
เขาบอกว่ามั่นใจมั่นใจพ่อเลี้ยงเป็นคนทำ
เคยได้ยินหลานเล่าว่าพ่อเลี้ยงหึง

นะฮะคือเขามีลูกติดฝ่ายภรรยามา
สองคนนี้ลูกติดแล้วจริงแล้วเขามีลูกของเขาเอง
ภรรยาคนนี้ด้วยแต่ไม่ทำกับลูกตัวเองนะ
ทำกับลูกติดสองคนนี้ตอนนี้แค้นมาก
แค้นที่สุดคือแค้นทำไมแม่ถึงเข้าข้างสามีตัวเอง
ทำไมถึงไม่ปกป้องลูกนะฮะหลานเคยเล่า
พ่อเลี้ยงห้ามไปคบเพื่อนชายไม่ให้ไปไหนมาไหนกับผู้ชาย
ห้ามมีแฟนห้ามคบผู้ชายเลยไปไหนพ่อเลี้ยงก็โทรตามเหมือนเหมือนหึง
เหมือนเป็นแบบเชิงชู้สาวกันนะฮะตอนนี้พอรู้ข่าวเสียใจมาก
ไม่คิดว่าพ่อเลี้ยงจะทำแบบนี้กับลูกเลี้ยงของตนเองได้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทำอย่างไรต่อไปต้องรอให้ตำรวจนั้นตรวจสอบก่อน
ต้องดูทางสหวิชาชีพจะมาร่วมตรวจสอบร่วมพูดคุยกับตัวเยาวชนด้วยหรือเปล่า

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้